แล้วไม่ใช่แค่โรคระบาดในช่วงนี้
โรคที่มีมานานแล้วแต่มันมักจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝน
ก็อยากจะเตือนกันด้วยโรคที่ว่านี้คือโรคอะไรนะคะ
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยกับชิสามาแชร์
โรคที่ว่านี้คือโรคไข้ฉี่หนูค่ะ
หลายคนบอกโอ๊ยเคยได้ยินแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
อย่าประมาทไปคุณผู้ชมเราไม่รู้นะคะว่าเชื้อโรคมันจะมาจากที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
คือเรื่องนี้นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ช่วงนี้ฝนตกชุกหลายพื้นที่บางที่ก็มีน้ำท่วมขังถูกไหม
ประกอบกับว่าเป็นช่วงฤดูการเพาะปลูกด้วย
เกษตรกรต้องการน้ำเวลาน้ำมันขังในถุงนาในพื้นที่การเพาะปลูกเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดโรคฉี่หนูได้
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะคะอย่างระนองยะลาพังงาสงขลาพัทลุงช่วงนี้ฝนตก
ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าจังหวัดที่ว่ามาเนี่ยมีอัตราการป่วยสูงสุดเลยนะคะ
ถามว่าเชื้อโรคนี้มันจะเข้าสู่ร่างกายยังไง
เข้าร่างกายทางบาดแผลค่ะอย่างแผลในเท้าในขาที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว
อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุอะไรเล็กน้อยก็ตามเนี่ย
เวลาที่เราไปเดินย่ำน้ำผิวหนังมันจะอ่อนนุ่ม จากนั้นเชื้อโรคมันก็จะเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะอาการเนี่ยนะถ้าหากว่าเราเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ย
ลองสังเกตดูค่ะ ไข้สูงปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวโดยเฉพาะน่องหรือโคนขาเนี่ย
เป็นจุดสังเกตเลยว่าถ้าคุณเจ็บน่องเจ็บขาแปลว่าอาจจะมีความเสี่ยงเป็นไข้ฉี่หนูแล้วแหละ
จากนั้นนะพวกอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียตาแดงก็จะมีร่วมด้วย
ถ้าสังเกตตัวเองว่ามีอาการแบบนี้อย่าซื้อยามาทานเองนะคุณผู้ชม

ที่สำคัญค่ะต้องเล่าต้องอธิบายประวัติการเดินลุยน้ำให้คุณหมอได้ทราบเอาด้วย
เพราะว่าจะได้วินิจฉัยแล้วก็รักษาได้ตรงจุดนะคะ
ทีนี้คำแนะนำถ้าหากว่าเราจำเป็นจะต้องเดินลุยน้ำย่ำน้ำจริง
เฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหรือว่าคนที่ทำความสะอาดก็แล้วแต่
ใส่รองเท้าบูธเป็นแบบหุ้มปิดมิดชิดนะคะ
หรือจะใช้ถุงพลาสติกหุ้มรองเท้าอีกทีก็ได้
ยังไงก็ได้ให้แห้งที่สุดไม่ให้เท้าของเราสัมผัสกับน้ำโดยตรง
ถ้าหากว่าเรามีบัตรแผลอยู่แล้วตามร่างกายโดยเฉพาะบริเวณขาบริเวณเท้าเนี่ย
หรือไม่ก็เลี่ยงไปก่อนในช่วงนั้น
ถ้าหากว่าสมมุติว่าเราต้องไปลุยน้ำท่วมแบบนี้

กลับถึงบ้านรีบอาบน้ำชำระร่างกายทันที

แต่ถ้าหากว่าถ้าหากมีอาการอะไรต่างเพิ่มเติม
หรืออยากจะได้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับโรคนี้

อันนี้ก็เป็นการเตือนภัยกันเหมือนกับว่า
เราจะได้เฝ้าระวังกันเป็นแบบระมัดระวังอะค่ะ

ไม่ใช่แค่แบบกลัวโควิดแล้วอย่างอื่นไม่กลัวก็ไม่ใช่

ถ้ามีอะไรดีเดี๋ยวชิสาจะมาแชร์ค่ะ